การเดินทางไปเล่นในลีกตุรกีนะครับของมือเซ็ตอันดับหนึ่งของทีมชาติไทย
แล้วก็น่าจะเป็นเบอร์ต้นของโลกนะครับ
สราต้อมคำนะครับหลังจากที่ได้ต่อสัญญากับทางเฟเนบาเช่
ก็นำเสื้อทีมชาติไทยมาร่วมในการประมูลช่วยเหลือน้องไหม
จุรายรัฐด้วยนะครับที่ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ก่อนอันนี้ที่เป็นข่าวไป
ก็มีครอบครัวเดินทางไปส่งนะครับไปเล่นหลีกอาชีพที่ตุรกีอีกครั้งหนึ่ง

นุสราก็เป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับที่ทำให้เฟเนบาเช่คว้าแชมป์เตอร์กิชวอเล็กบอลลีก
รวมถึงวอเล็กบอลลีกของตุรกีครับด้วยนะครับ
ก่อนการเดินทางนุษดาครับนำเสื้อที่เราเห็นในภาพมาร่วมประมูล
แบบการไลฟ์เฟซบุ๊คเลยนะครับสดเพื่อหาเงินช่วยเหลือน้องไหม
จุรรัฐผลเลขาอดีตนักวอเล็กบอลเยาวชนทีมชาติไทย
ป่วยหนักเป็นมะเร็งลำไส้นะครับ
นี่ เอาที่สนามบินเลยนะ แล้วก็มีลายทรงลายเซ็นอะไรเรียบร้อย
ถ้ามีเยอะกว่านี้ก็ถ้าปูเสือได้ก็คงจะลุย
ผมเชื่อว่าถ้านุสราทำอะไรนี่ขยับตัวมีแต่เรื่องดีเนี่ยแฟน

สามสิบสอง ปีของเธอก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ
เป็นมือเซ็ตแถวหน้าของโลกคว้ารางวัลมือเซ็ตยอดเยี่ยมของโลก

แล้วก็มือเซ็ตยอดเยี่ยมในเวิลกลางปีล่าสุดนะครับ